เรื่องของการกินร้อนช้อนกลางล้างมือ

เพราะว่ามันเป็นภาหะที่ทำให้เกิดโรคอื่นตามมาได้
ถ้าถ้ากินอาหารที่มันสุกๆดิบๆ
ล่าสุดที่ชัยนาธเนี่ยพบผู้ป่วยโรคไข้หูดับในพื้นที่แล้ว
สี่รายแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยเสียชีวิตไปด้วยนะคะ
สาเหตุก็เกิดจากการรับประทานเนื้อหมูที่มันยังไม่สุกดีเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งทางสาธารณสุขเขาก็เลยออกมาประกาศเตือนอีกครั้ง
ย้ำกันว่ายังไงยังไงก็ต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือ

นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาท

บอกว่าปัจจุบันพื้นที่จังหวัดชัยนาธเนี่ย
พบผู้ป่วยโรคไข้หูดับแล้วสี่ราย

ช่วงเดือนกุมภาพันธ์พบที่อำเภอหนองมะโมงป่วยหนึ่งราย

มาเดือนมิถุนายนก็พบที่อำเภอหันคาหนึ่งราย
ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมก็พบผู้ป่วยในพื้นที่

ซึ่งแนวทางที่จะแก้ปัญหาเบื้องต้นได้เลย
ทางสาธารณสุขจังหวัดเขาต้องทำอย่างเร่งด่วน
ก็คือต้องเฝ้าระวังป้องกันควบคุมและรักษาโรค

จะให้ทางอสมไปเคาะประตูบ้านเลย
ให้ความรู้กับประชาชนว่าไอ้ไข้หูดับมันเป็นยังไง
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ต้องทำงานควบคู่กันไปด้วย
รณรงค์ให้ประชาชนอย่ารับประทานเนื้อหมูแบบสุกดิบ
ประสานไปยังประสุทธิ์สำรวจขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ
ทั้งโรงฆ่าสัตว์แล้วก็ตรวจคุณภาพเนื้อหมูให้ได้มาตรฐานนะคะ
ทางสถานพยาบาลของสาธารณสุขทุกแห่งในจังหวัดชัยนาท
ตอนนี้ต้องมีการคัดกรองผู้ที่จะมารับบริการค่ะ
ถ้าพบว่ามีผู้ป่วยที่ดูแล้วเข้าข่ายจะป่วยเป็นโรคหูดับเนี่ย
ก็ต้องรีบส่งต่อโรงพยาบาลเพื่อรักษาให้ทันท่วงที
พร้อมกันนี้นะคะยังย้ำเตือนประชาชนว่าอย่าเพิ่งตื่นตนกเกินไป
เพราะถ้านำเนื้อหมูไปปรุงสุกแล้วก็ต้องแยกเขียงระหว่างเนื้อสัตว์กับผัก
ไม่ไปแช่เนื้อหมูรวมกับน้ำแข็งที่ใช้บริโภคเนี่ยนะคะ
ที่สำคัญคือถ้ายึดหลักกินร้อนช้อนกลางล้างมือเนี่ย
ก็ปลอดภัยจากโรคหูดับนี้ได้ค่ะ
ถ้าถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
ผมคิดว่ามันน่าจะปะปลายนะครับมีมาเรื่อย
แต่ว่าไม่ได้มีความรุนแรงมาก
เพราะงั้นต้องเรียนว่าอย่าไปตระหนกอะไรมากมายตอนนี้นะครับ
งั้นจะเรียนว่าไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมาย

หรืออนามัยได้อย่างถูกต้อง
กินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือเนี่ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันจะทำให้เกิดการปลอดภัยจากโรคหูดับเนี่ยได้
ส่วนทางด้านนางสังเวียนโพเกิดอายุหกสิบเก้าปี
ชาวอำเภอมโนรม ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคไข้หูดับรายล่าสุด
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ไปทานหัวหมูกับเพื่อนบ้าน
ซื้อมาจากอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เก้าหัว
เพื่อนำไปแก้บนหลังจากถูกหวยเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
จากนั้นประมาณหกวันก็เริ่มมีอาการค่ะเวียนหัวก็ให้ญาติพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลมโนรม
และตรวจพบว่าเป็นโรคไข้หูดับต้องนอนรักษาตัวนานถึงกว่าครึ่งเดือนเลยนะคะ
จึงกลับมาบ้านได้ปัจจุบันอาการทั่วไปเนี่ยหายเป็นปกติ
แต่หูทั้งสองข้างยังไม่ได้ยินนะคะฟังเสียงของคนที่เคยป่วยด้วยโรคนี้ค่ะ
ละจิ้มกิน จิ้มกินแล้วกินกินเหล้าทีนึงก็มาบ้าน มาบ้านก็ไม่ทำอะไรก็มาก็มีอาการสองวันสองวันก็ปวดหัว ปวดหัวเนี่ยไปหาหมอน้ำหมอน้ำฉีดยา อะไร
หูเป็นไงหูเล่าไปแล้วนะไม่ได้ยินแล้วไปนอนเตียงอยู่สิบห้าวันไฮยาฆ่าเชื้อสิบห้าวัน
นี่แหละอาการนะคะของผู้ป่วยโรคไข้หูดับนะคะ เพราะฉะนั้นป้องกันเอาไว้ดีกว่า
ที่ตลาดสดภาษีซุงตลาดขายของสดที่ใหญ่ที่สุดที่ชัยนาทเนี่ยนางหมึกแปลพิมพาเจ้าของเขียงหมูก็บอกว่า
ตั้งแต่มีข่าวออกมาเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะคะลูกค้าก็ยังคงซื้อเนื้อหมูไปปรุงอาหารกันตามปกติ
คือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่กินหมูหรือไม่กินหมูมันอยู่ที่สุกหรือไม่สุกอะนะ
ใช่ค่ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือปลอดภัยที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือว่าอาหารอื่นๆ